พูดถึงต่างจังหวัดแล้วคงต้องบอกว่าผ่านมาแล้วนะครับ
เทศกาลสงกรานของจังหวัดเชียงใหม่
ปีนี้ก็เน้นเรื่องของการสืบสารประเพณีวัฒนธรรม
เน้นการสัมพันธ์กันการร่วมมือกันของคนในชุมชนแล้วก็วัดนะครับ
รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมตามแบบของชาวบ้านด้วย
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรวันนี้เรารวบรวมมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งติดตามจากรายงานครับ ม่วนกันขนาดสำหรับพี่น้องชาวเจียงใหม่ที่ปีนี้จัดงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองภายใต้แนวคิดสืบสานประเพณีวัฒนธรรมเล่นสงกรานต์ในวัดแต่ละวัดมีกิจกรรมที่ต่างกันเริ่มกันที่วัดช้างค้ำเวียงกุมกามจัดแข่งขันทำลาบงัด
ปลายจวักออกมาแข่งขันกันเต็มที่พ่อครัวแม่ครัวก็ทำกันไป ส่วนกองเชียร์ก็รำวงกันไปสนุกสนานครื้นเครง พอตกบ่ายก็ร่วมกันก่อเจดีย์ทรายตามความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละกลุ่ม
ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้และตุ่มมงคลนานาชนิดสวยงามตามท้องเรื่อง
ข้ามาดูที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารก็จัดขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์
พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองและพระพุทธรูปสำคัญ
ทั้งพระแก้วขาวพระเจ้าฝนแสนหาและหลวงพ่อดับภัย
ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งสองข้างถนนรอบคู่เมืองร่วมส่งน้ำพระค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการประกวดแข่งขันการแสดงศิลปวัฒนธรรมอย่างการตีกลองสะบัดชัย
ซึ่งเป็นศิลปะผู้คนเหนือมายาวนาน แต่ละทีมก็ไม่มีใครยอมใครค่ะ
ปิดท้ายกันที่วัดแม่ฮ้อยเงินที่ประกวดรำวงย้อนยุค
แต่ละทีมก็มาประชันลีลากันมาเต็มที่ค่ะ
โยกไปซ้ายย้ายไปทางขวาสนุกแล้วยังได้สุขภาพอีกด้วย
ไม่เพียงเท่านั้นตกดึกยังมีการจ้อยส่อ
การแสดงพื้นบ้านเก่าแก่ของคนเหนือจากวงปุย
ช่างซอชื่อดังย่านสันทรายเชียงใหม่
ร้องขับกล่อมชาวบ้านสร้างความสนุกสนานคลื้นเครง
ประเวณีปีใหม่เมืองที่เชียงใหม่ปีนี้
เน้นวิถีชุมชนแม้จะมีความสนุกสนานคลึกคลื้น
แต่ก็ไม่ลืมศิลปะพื้นบ้านและประเพณีที่สืบทอดกันมา เป็นอีกหนึ่งปีที่ทั้งสนุกและอิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน นี่คือบรรยากาศสงกรานต์จากเชียงใหม่ที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ สงกรานต์ทางภาคเหนือโดยเชียงใหม่เองไม่ใช่แค่การเล่นน้ำสง
กรานต์แต่ว่าเป็นการร้องรำทำเพลงตามแบบฉบับของชาวล้านนาสวยงามมากๆนะครับ ค่ะ ก็เป็นสีสันบรรยากาศนะคะที่นำมาให้ได้ติดตามกันค่ะคุณผู้